ขณะนี้เจ้าหน้าที่ ทหารกำลังลำเลียง โล่ และ หมวกกันน็อก
ปราบจลาจลนะครับ เตรียมไว้ด้านข้างของรถบัสนะครับ
จำนวนมากเลยนะฮะ ก็ยังไงฝากพี่น้องสะพานแสงตะวันให้ ระมัดระวังนะครับ
คิดว่าน่าจะมีการ นะปะทะกันอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ รายงานจาก
เสาสูงนะครับ เสาสูง เสาสามต้นนะครับ